ไปติดตามประเด็นร้อนซึ่งเกิดขึ้นในประเทศกันก่อน
หลังจากที่ได้เข้าไปให้ปากคำกับ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ
ล่าสุดนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือว่าเบนส์เรสซิ่งสามีดาราสาวแพทณปภานะครับ
เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ไปเมื่อ๑ชั่วโมงที่ผ่านมา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือกับการสืบสวนคดีของตำรวจ
ไปฟังเสียงการแถลงข่าวของนายอัครกิจ
และตำรวจปราบปรามยาเสพติดกันครับ
คือตั้งแต่ทราบข่าวเมื่อวานนี้นะฮะ
ผมก็รู้สึกตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็เลยข่าวทางโซเชียลทั้งหลายแหล่เนี่ย
ก็รุมอะไรกันนักหนา
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตีความจริงไม่จริงยังไง
แต่ว่าเราเนี่ยมีความที่จะแสดงความบริสุทธิ์
ก็ได้ติดต่อมาทางเจ้าหน้าที่ว่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชี้แจงพร้อมกับหลักฐาน
แต่ว่าเรามาเมื่อวานไม่ทันนะฮะ
เราก็เลยนัดเป็นวันนี้แทนนะครับ
ก็ได้มีการมาติดต่อเข้าพบในเวลาบ่ายสาม
เราจะยินดีที่จะมาให้ปากคำและมาแสดงความบริสุทธิ์
พื้นฐานของของในเบนซ์เนี่ยคือ ชอบในเรื่องของของรถยนต์นะครับ
แล้วก็มีการจัดหารถยนต์แล้วก็เปลี่ยน กันไปเรื่อยนะครับ
ลักษณะเหมือนว่า ซื้อคันนี้นะครับ
แล้วก็มีการขายไปแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ
ความเชื่อมโยงตอนนี้ก็ก็ยังไม่ไม่ปรากฏนะฮะ

สามารถครอบครองเนี่ยเราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ก็เห็นว่าเป็นเอกสารทางราชการนะครับ
ก็คงต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
เราเราไม่แน่ใจว่าเป็น หลักฐานที่ทางการออกไว้ถูกต้องหรือไม่นะครับ